ขันหมากพิธีนับสินสอดทองมั่นตามด้วยพิธีการสวมแหวนมั่นนะคะ
นี่ค่ะ หาบสินสอดเลยนะคะคุณแม่นะคะแล้วก็ต่อด้วยพิธียกน้ำชาค่ะ
พิธีหลังน้ำพระพุทธมนต์นะคะหวานมากเลยชุดก็สวยมากจริงนะ
แล้วก็มีบรรดายญาติผู้ใหญ่ของทั้งสองฝ่ายมาร่วมงาน
รวมไปถึงผู้ใหญ่ในวงการบันเทิงอย่างพ่อรองเขามูลคดีก็มาเป็นเกียรติในงานด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
ในช่วงบ่ายค่ะทั้งคู่ได้มีการตั้งโต๊ะแถลงข่าวเผยถึงความรู้สึกดีที่มีต่อกันและกัน
บอกว่าที่ผ่านมาทั้งคู่ได้ผ่านเรื่องราวหลายอย่างมาด้วยกันนะคะ
ถือว่าเป็นการพิสูจน์ความรักอย่างหนึ่งส่วนเรื่องสินสอดเป็นเรื่องที่ผู้ใหญ่เนี่ยเขาคุยกัน
และส่วนตัวก็คือขอเวลาใช้ชีวิตคู่ด้วยกันประมาณสองปีค่อยวางแผนมีลูกกันต่อจ้า
ทุกวันนี้ค่ะเวลาเราออกไปทำงานมันจะมีความเหนื่อยล้าทางกายอยู่แล้ว
ทุกครั้งที่เวลาเราเกิดปัญหาในชีวิตคนที่เราอยากเล่าแล้วอยากแชร์
ก็คือวุฒิทำให้ขวัญรู้สึกว่าการมีเขาอยู่ข้างดีกว่าดีกว่าชีวิตที่เคยผ่านมา
เราไม่มีเขาอยู่เคียงข้าง กว่าจะมาถึงวันนี้
เราเราเจออะไรมาหลายอย่างมากแล้ว
สิ่งที่เราทำให้เราข้ามผ่านปัญหามาได้ส่วนหนึ่ง
ก็คือเขาเขาคอยอยู่ข้างเรา

ทำให้เราผ่านปัญหาทุกอย่างที่มันเข้ามา
ไปแบบอย่างง่ายครับ
จริงแล้วสายป่านเนี่ยโตกว่าคุณวุฒินะ
แต่ว่าทั้งคู่ก็ผ่านเรื่องราวความรักอะไรต่างมาได้
ในที่สุดก็มีงานวิวาหวานชื่นแบบที่เห็น
คือเป็นเจ้าสาวที่สวยแล้วก็แนวมากอะคุณ
คุณคือลุคแต่ละลุคมาสวยมาก

มีกระแสออกมาว่าชุดของสายป่านเนี่ยตัดจากร้านไหนทำไมสวยขนาดนี้
คือเขาก็มีทำออกมาว่าแบบคือชุดเนี่ยจะเป็นคล้ายกี่เผา

คุณแม่สายป่านอยากเห็นลูกสาวใส่ชุดแบบไทย
ถือว่าเป็นการกลบกระแสข่าวเมาส์ข่าวรู้ที่ว่าท้องก่อนแต่ง

ใช่อันนี้ก็เพิ่งจะแต่งงานกันแล้วก็วางแผนที่จะมีลูกในอีกสองปีข้างหน้านะคะ